ไปตลอดสัญจรเฮยกตำบลที่ชนบุรีมา
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ต้อนรับเป็นอย่างดีด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาบรรยากาศนะ
บรรยากาศที่จังหวัดชนบุรี

เออเห็นอยู่เลย ไปดูหน่อยดีกว่าว่าการแข่งขันวิ่งควายสนุกสนานแค่ไหนค่ะ ผมจะไปวิ่งกับควายทำไมผมไม่ใช่ควาย
นะเปิดงานกันหน่อยสิคะคุณประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ แปดสิบเก้า นี้ค่ะ
จัดขึ้นที่บริเวณศูนย์ราชการเทศบาลตำบลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ทางจังหวัดเนี่ยเขาจัดประเพณีต่อเนื่องกันทุกปีถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองและสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวบ้านในสมัยก่อนของชาวชลบุรีให้อยู่สืบไป
งานนี้ค่ะคุณผู้ชมจัดขึ้นด้วยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจกันเอาควายสวยควายงามมาโชว์กันนะ
ของชาวบ้านด้วยอะพอเดินขบวนเดินโชว์ตัวทั่วเมืองแล้ว
มาถึงกิจกรรมหรือไฮไลท์ของงานนี้
บอกเลยว่าหลายคนจับตารอคอย

วิ่งเปลี่ยนเลนแล้วก็โอ้ยคนตกหลังควายก็มีคุณผู้ชม
บอกเลยว่านี่มันคือสีสันของการแข่งขันนะ
ซึ่งคนแข่งวิ่งควายเขาก็มีความเชี่ยวชาญแหละ

แต่เขาก็คุ้นเคยแล้วก็รู้วิธีป้องกัน
นี่วิธีการเขาต้องไปนั่งตรงท้ายตรงบ้านท้ายควาย

ไม่งั้นลวกแล้วก็ต้องดึงแล้วก็ต้องเคี่ยนมันแบบนี้

ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็มีทั้งควายเล็กควายใหญ่มาชิงชัยกันคุณผู้ชม
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปดูสำหรับประเพณีวิ่งควายชนบุรีค่ะ